คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่รอลุ้นงวดนี้นะคะ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นประจำทุกงวดนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณภาคภูมิค่ะ
ครับก็ไม่ต้องสืบฮะไม่ต้องสืบฮะ ยิ้มแห้งทุกงวดเลยค่ะเราสองคนเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่าเลขที่ออกสิบหกมีนาคมหกสามนี่
รางวัลที่หนึ่ง ห้าศูนย์สาม สี่สี่หก เลขท้าย
โอ้โหเจ็ดเจ็ดนะ มันยากเนอะเลขแบบนี้ นะคะ แต่ก็มีคนซื้อก็มีคนซื้อ อ่า
เลขหน้าเลขท้ายกันเนี่ยฮะสามตัวสองตัวเนี่ยครับออกมาหมดแล้ว
ทีนี้ค่ะไปหาเศรษฐีใหม่กันหน่อยค่ะที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะคะ ครับ
ตำรวจสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูนลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ไปกับแฟนสาวไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ สิบสองล้านค่ะ
แต่ว่าบอกกับทีมข่าวว่าไม่ถ่ายรูปเนอะจะได้ไม่เห็นหน้าไงก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ก็บอกว่าไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนเช่าหอพักอยู่ที่อำเภอเมืองลำพูน
ก็ลองตรวจดูอะไม่คิดไม่คาดคิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหสองใบสิบสองล้านแน่ โอ้โห
ดีใจจนบอกไม่ถูกค่ะ ดีใจด้วยฮะอ่ามีที่สุรินนะครับที่สุรินเนี่ย
มีคนที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับเป็นภาพของสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันนี้ครับสองใบนะฮะมูลค่าสิบสองล้านแล้วก็มีผู้ที่ถูกรางวัลนะฮะ
บอกว่าเป็นลูกสาวปั๊มน้ำมันบ้านทุ่งมนต์สมุทร อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ลูกสาวเจ้าของปั๊มกำลังถ่ายรูปกับญาติพี่น้อง
เขาก็เลยไปถ่ายรูปแล้วก็เอามาโพสต์ลงโซเชียลว่าลูกสาวปั๊มนี้เนี่ย
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้าน รู้แค่ว่าชื่อน้องนิ่ม
เป็นลูกสาวเจ้าของปั๊มน้ำมันใกล้กับสพทุ่งมนต์นะฮะ
แต่เราถามไปทางสพทุ่งมนต์บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครไปลงบันทึกประจำวันนะ
อาจจะรอพรุ่งนี้ก็ได้แสดงความยินดีด้วยนะฮะกับทุกท่าน
เราก็ยิ้มหน้าแห้งกันไปนะ ว่ากันต่อ แห้งตลอดทุกงวด